มาดูที่เรื่องของยาเสพติดนะฮะมันไม่ได้มีผลกระทบแค่ผู้ใหญ่เท่านั้นมันอาจจะตกไปถึงเด็กที่เขาไม่รู้เรื่อง
แต่ว่าต้องให้นมลูกนะคุณผู้ชมแน่นอนอาจจะตกไปถึงเด็ก
เด็กที่เขาต้องกินนมของคนที่เสพยาเสพติดนะฮะ
เพราะว่าตอนนี้พฤติกรรมเริ่มแปลกเริ่มไม่หลับไม่นอนนะครับ

เป็นผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ประหลัดอบตสองพี่น้องครับ
เขาเดินทางเข้าไปไปที่บ้านหลังหนึ่งนะฮะ
ตั้งอยู่ในอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพร

เป็นคนแจ้งเรื่องแล้วก็ญาติญาติช่วยกันแจ้ง
นั่งอุ้มลูกชายวัยขวบเศษอยู่
สภาพใบหน้าซีดเซียวอิดโรย

ติดยาทั้งคู่ติดงอมแงมกันมานานแล้ว
เคยเตือนแล้วหลายครั้งทั้งคู่ก็ไม่ฟัง
ไม่ยอมฟังไม่พอใจด้วย

เดี๋ยวหลานตัวเล็กจะถูกทำร้าย

อยู่ระหว่างการไปบำบัดยาเสพติด
แล้วก็มีพฤติกรรมเริ่มแบบไม่หลับไม่นอน
ตาค้างเสพยามากไปหน่อย

สาเหตุเพราะว่าเพื่อนชวนให้ลอง
พอมีลูกคนที่สองปัจจุบันลูกคนที่สองเนี่ยอายุสักประมาณขวบเศษ

ซื้อจากคนรู้จักในหมู่บ้านนี่แหละ
ส่วนเรื่องที่จะส่งผลกระทบกับลูกหรือเปล่า
เพราะลูกกินนมเนี่ยตอนนี้ก็วิตกเหมือนกัน
ซึ่งเธอเองก็พยายามหยุดเสพแต่ว่ายังหยุดไม่ได้
อยากจะเป็นแม่ที่ดีเหมือนกันแต่ว่ายังหยุดเสพไม่ได้นะครับ
ผู้ใหญ่บ้านบอกให้แม่ทำข้อตกลงได้ไหม
เป็นพันธสัญญากันว่าจะเลิกยา
โดยจะมาติดตามพฤติกรรมมาตรวจปัสสาวะทุกห้าวันนะครับ
ส่วนเด็กเนี่ยพบว่ายังไม่ยอมนอน
พฤติกรรมของเด็กไม่นอนไม่นิ่ง
เพราะเด็กกินนมแม่แม่เสพยาบ้าไปนะครับ
ซึ่งน่าจะเป็นผลพวงของการที่กินนมแม่
จากแม่ที่มีสารเสพติดในร่างกาย
ต่อจากนี้ไปเนี่ยประหลัดอบตเอง
นำเด็กไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล
แล้วก็จะประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปช่วยเหลือต่อไปนะครับ
ซึ่งคาดว่าเด็กเนี่ยก็น่าจะกินนมที่มียาเสพติดเข้าไปด้วยนะฮะ
เพราะว่านมก็คือเลือดของคนนี่แหละนะครับ